ทุกผู้ชมครับหลังจากที่เราเห็น ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาได้โพสต์
เฟซบุ๊กนะครับเพื่อจะเตือนภัยกัน ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าไปเจอลุงคนหนึ่งสวมชุดลายพรางทหารมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกวัยรุ่นเข้ามาขอเงินแต่ไม่มีเงินให้
เลยถูกรุมทำร้ายจนหัวแตก หน้าบวมปูด
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวศาลจังหวัดชนบุรีนะครับ
เขาก็เลยถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็โพสต์เตือนภัย
บอกว่าโอ้โหไปไหนไปไหนตอนกลางคืนเนี่ยต้องระวังนะ
นี่ฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของโพสต์นะครับเป็นชายหนุ่มอายุยี่สิบปี
เขาบอกว่าตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมาเขาขี่รถจักรยานยนต์
เติมเงินโทรศัพท์มือถือที่ร้านสะดวกซื้อ
ฝั่งตรงข้ามศาลจังหวัดชนบุรีเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ก็รุ่นคุณลุงแล้วสภาพเหมือนโดนทำร้ายร่างกาย
มาขอความช่วยเหลือให้พาส่งโรงพยาบาล
ก็ถามว่าลุงไปโดนอะไรมาลุงบอกว่านั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว
ตรงสาราสวนรห้าแล้วมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
สี่คนมาขอตังค์แต่ไม่มีให้เลยถูกรุมทำร้าย
พอเขาได้ยินแบบนี้เขาก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มารับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็โพสต์เตือนภัยไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เขาบอกว่าเขาขวดตีหัวก่อนแล้วก็ค่อยลุมลุมกระทืบอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหตุการณ์ไง
เขาเดินมาหาผมหัวแกแตกครับประมาณหัวตรงนี้
แล้วก็คิ้วมีเลือดนิดนึงแล้วก็หน้าตรงแก้มเลยจะบวมหมดเลยสองฝั่ง
เหมือนแบบจะหมดสติเลยครับเพราะว่าเขาเหมือนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ตำรวจมามารับตัวแกไป
มีคนร้องทุกข์ให้เขาอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบยังขอดูกล้องดูอะไรไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบข้อที่จริงเพิ่มหน่อยนะฮะ
เพราะว่าถ้าฟังจากเรื่องราวแล้วโอ้โหมันก็น่ากลัว
แม้ว่าคนเจ็บเนี่ยจะเป็นคนไร้บ้านคนเร่ร่อน
แต่ถ้ามีแก๊งวัยรุ่นมาโอ้โหรีดไถเงินแล้วทำร้ายเขาแบบนี้นี่น่ากลัว

ตรงนี้เป็นที่พักอาศัยของคนไร้บ้าน
นะครับอ่าสาราแถวนี้คนเร่ร่อนคนไร้บ้าน
จะมาจับจองแล้วมานอนกันตอนกลางคืน

เหตุการณ์แล้วเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันคือการทะเลาะกันเองของกลุ่มคนไร้บ้าน
มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าคืนที่ผ่านมา เขาเนี่ยคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยตัวเขาเนี่ยกับในต้นคนเจ็บ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงรวมเป็นสามคนนั่งดื่มเหล้าด้วยกันที่สาราแห่งนี้
โดยคนที่เล่าให้เราฟังเขาเป็นคนเลี้ยงค่าเหล้า
ถึงช่วงดึกทั้งสามคนเมา มีกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นญาติกับในต้นมาขอร่วมวงดื่มเหล้าด้วย
ดื่มกันสักพักก็เมากันหมดนะฮะเขาก็นอนไปก่อนนะครับ
ก็เหลือสามคนที่มาที่หลังเนี่ยนั่งดื่มต่อ
พอตื่นมาปรากฏว่าข้างสาราที่เขานอนมีเศษแก้วกระจัดกระจาย
มารู้ทีหลังก็คือในต้นถูกคนที่มาร่วมวงตอนหลังเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แม่ของในต้นบอกว่าในต้นไปตะโกนด่ากลุ่มคนที่มานั่งดื่มเหล้าร่วมกันตอนหลัง
เนื่องจากตอนนั้นตัวเองเมาก่อนจะหลับแล้วพวกนั้นเสียงดัง
บอกว่าเสียงดังรบกวนสามคนนั้นก็เลยเอาขวดมาทุบที่หัวจนแตก
แล้วก็รุมกระทืบจนบาดเจ็บ
แล้วเขาก็เมาอยู่ อ่า เขาเลยรุมตีกัน เนี่ย และตีเลือดเลือดเป็นกอง แต่แต่แต่แต่ผมไม่ได้เห็นกับตานะคือว่าคือว่า
คือว่าผมหลักไอ้พี่อะ
ก็คนเจ็บนี่ก็มีเพื่อนมีญาติมีแม่ฮะ

ก็หลายคนก็ลักษณะแบบนี้มีบ้านแต่ไม่อยู่

อยู่แถวนี้ซึ่งคนที่เขาอยู่แถวนี้
บอกว่าคนเจ็บเองปกติก็

ไม่งั้นก็อาจจะเกิดเหตุอะไรแบบนี้ได้อีกนะคะ